จากจุดที่พนังแตกนะฮะที่อำเภอคล้องชัย
ที่มันแตกเนี่ยหลายวันแล้วเหมือนกัน
วันแล้วค่ะ คุณผู้ชมฮะนี่ท้ายที่สุดฮะ

แต่ว่าสภาพน้ำท่วมยังเกิดขึ้นในพื้นที่เยอะเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผู้สิทธิ์ข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านดินแดงตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

เพราะว่ามวลน้ำชีล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ที่อยู่นอกแนวคันพนังสูงกว่าสามเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบหกครัวเรือนเนี่ยนะฮะชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนต้องอพยพข้าว
ตัวเองขึ้นมาอยู่บนที่สูงนะฮะพักอาศัยบนถนนคันพนังก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนสูงกว่าสามเมตรนะครับ
หลังจากมีพนังแตกที่บ้านสดำศรีอำเภอคล้องชัย
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงเกือบหนึ่งเมตรแล้ว
แต่หลังจากนั้นมวลน้ำจากจุดพนังแตกมันไหลลงสู่แม่น้ำชี
ทำให้ระดับน้ำในอำเภอจังหารท่วมสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากการตรวจสอบสถานการณ์แม่น้ำชีล่าสุดนะฮะที่สถานีม่วงลาดอำเภอจังหารนะครับ
ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งสองเมตรกว่านะคุณนะ

ชาวบ้านบ้านดินแดงเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
ช่วงต้นเดือนตุลาคมบ้านของเขาถูกน้ำท่วมสูงกว่าสามเมตร
คุณก็ชั้นหนึ่งมิดแบบนี้เลย
เนื่องจากบ้านอยู่ที่รุ่มต่ำนะครับ
อพยพครอบครัวขึ้นมาอาศัยอยู่บนถนนคันพนัง
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระดับน้ำมันลดลง
เนื่องจากพนังชีแตกในอำเภอคล้องชัยจังหวัดกรสิน

แต่มันไปเดือดร้อนตรงท้ายพนังที่กาลสินที่มันแตกนะคุณนะ
แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
วลน้ำชีเริ่มมีระดับสูงขึ้นอีกครั้ง
ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าปกติจะรับจ้างทำอิดแดงในโรงงาน

ตอนนี้เดือดร้อนบ้านก็ไม่ได้อยู่อาศัย
อาชีพก็ไม่มีเงินทองก็ไม่ได้
ก็ต้องรอหน่วยงานรัฐช่วยเหลือดูแลข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพก่อน
ที่เหลือต้องเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะครับ
ค่ะนี่เห็นเมื่อกี้รอยรั่วมันยากก็จริงพยายามอุดก็จริง
ถามว่ายากแต่ทำได้ไหมก็ทำได้นะ
ดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนเทคนิค เปลี่ยนวิธีการ นี่ฮะ
อันนี้จากภาพที่เราเห็นอยู่ในข่าวตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูว่า สุดท้ายแล้วไอ้ตรงที่มันแตกเนี่ยยาวหลายๆเมตรครับ
เขาใช้วิธีการไหนทำยังไง
เพราะว่ามันแตกมาตั้งแต่ สิบหก ตุลาแล้วใช่ไหมห้าสิบ เมตรตรงนี้
ล่าสุดค่ะเมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มสี่สิบได้

เมื่อเช้าอะจะให้ดูอันนี้ภาพกลางคืนค่ะเมื่อตอนกลางคืนที่มีความพยายาม
เอารถแบ็คโฮลมารถขุดมาเนี่ยนะคะพยายามที่จะซ่อมตรงพนังกั้นลำน้ำชีตรงนี้
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนเช้าด้วยว่าภาพมุมสูงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมนี่ค่ะ ภาพมุมสูงเมื่อเช้านี้เลย ครับ
ปิดได้หมดแล้วนะฮะ ใช่แต่มันก็ยังมีแบบเป็นรอยรั่วซึมนิดๆนะ
ไหลซึมออกมาเนี่ยทะลุออกมาหน่อยหนึ่งฮะ
เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นเสาไฟฟ้าแล้วก็ตะแกงเหล็กแกรเบียล
มันก็เลยยังไม่สามารถอุดแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการปิดรอยรั่วโดยการใช้กระสอบทรายมากั้นอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลเข้าพื้นที่
แล้วจากเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านอย่างที่คล้องชัยที่กำมะลาไสย
นี่ได้รับผลกระทบ หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน สิบห้า หมู่บ้าน
พื้นที่นานี่กระทบประมาณ แปดหมื่น ไร่เลยนะคะ
เดี๋ยวต้องช่วยเหลือหลังจากนี้จนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะกลับสู่ภาวะปกติ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องตรวจสอบทั้งสุขภาพกาย
สุขภาพใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย